บ

ปีสองวันเมื่อวานน้องไม่ได้มา
อยู่เพชรบูรณ์ไง เห็นไหมฮะ หรอ

ใช่ค่ะเดี๋ยวขอสรุปของในแพทย์

ที่คุณดำจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น

วันนี้สคบก็มีมติสามข้อ

โดยขอให้นักการทูตเข้าสู่สถานที่กักกันของรัฐ

และสองจะดำเนินการยกเลิก

และสามอันนี้คือที่อียิปต์ขอเข้ามา

กลุ่มที่มีเหตุยกเว้นหรือว่าได้รับอนุญาต

ระยะสั้นจะมีการยกเลิก

กล่าวเพิ่มเติมว่ากรณีที่กลุ่มกัปตันทหาร
ได้มีการกักตัวผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
และทีมสอบสวนโลกได้มีการเก็บตัวอย่างลูกเรือ

รอบแรกไม่ได้รับการปฏิบัติ

จึงต้องเจรจากันอีกครั้งแล้วก็ประสานไปยังสถานเอกอัครราชทูตอียิปต์
ผลการตรวจโควิดสามสิบคนเนี่ยผลเป็นผลลบ
เขามี สามสิบเอ็ด คนและคนที่ติดก็คือคนสุดท้ายที่เป็นเรื่องอยู่เนี่ยนะฮะ
จึงมีการตรวจใหม่ผลออกมาก็ติดโควิดไง
แต่ว่าวันที่ผลออกมานั้นเขาเดินทางกลับไปแล้ว

ซึ่งทั้งหมดนี้สบคขอรับผิดชอบและจะพยายามทำให้ดีที่สุด
กรณีเด็กหญิงที่จากซูดานเนี่ยก็มีการสอบสวนโรค
ก็ทราบว่าตรวจสอบที่คอนโดที่เขาอาศัยอยู่นะฮะ
คือจริงจะต้องไปอยู่ในที่ที่เขาบอกว่า
สุขุมวิทยี่สิบหก ซึ่งผู้ป่วยไม่ได้ออกนอกบ้านตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนา
แล้วก็ตรวจหาเชื้อก่อนเดินทางวันที่สิบกรกฎา
มาจากเที่ยวบินนึงแล้วก็มีคนไทยอยู่ในนั้นสองร้อยคน
ทั้งหมดในเก็บตัวอย่างตามขั้นตอนแล้วเดินทางโดยรถส่วนตัวพร้อมคนขับรถวันที่สิบ
ไปที่คอนโดเลยใช้ลิฟต์เบอร์สาม
ผู้ป่วยในสวมหน้ากากผลยืนยันพบว่าเด็กหญิงคนนี้ติดเชื้อ
แล้วก็มีรถโรงพยาบาลรับไปรักษาวันที่ สิบเอ็ด
ทั้งอุปทูตและครอบครัวที่พักในคอนโดไม่ได้เดินทางไปที่ใด
ไม่ได้ใช้พื้นที่ส่วนกลางมีการลงมาซื้ออาหารหนึ่งครั้ง

และวันที่ สิบสองเนี่ยคนในครอบครัวทั้งหมดย้ายกลับไปพักในสถานทูตซูดานที่ซอยสวนพลู
คือมันมีข่าวว่าไปเที่ยวนู่นนี่เนี่ย ใช่ใช่ ไปสถานีรถไฟฟ้า ใช่มีข่าวว่าไปห้าง ไป
ไม่ใช่ไม่ ได้ไป ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปไม่ได้ ไปค่ะเพราะว่าตรวจจากไอ้วงจรปิดแล้ว นะฮะ ไม่มีนะไม่ได้ออกไปไหน ตอนนี้เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปไหน ค่ะ
พบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ตอนนี้นะคะเพิ่มเจ็ดรายของเราเนี่ยนะฮะที่เดินทางกลับจากอียิปต์เนี่ยหกรายมาจากอเมริกาหนึ่งรายส่งผลให้ยอดรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะคุณอยู่ในโรงพยาบาลเจ็ดสิบแปด
แล้วก็นี่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยอดรวมก็ยังคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
แล้วที่บอกว่ามีผู้ติดเชื้อในเที่ยวบินเดียวกับที่มาเดินทางจากทางสถานทูต ใช่ไหม
มีใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราจะมาไล่ detail ให้ฟังในขณะเดียวกันวันนี้
เมื่อวานนี้แฮชแท็กของทวิตเตอร์เนี่ยมันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งจริง
คือไปอันดับหนึ่งตอนนี้แฮชแท็กทวิตเตอร์อันดับหนึ่งคืออะไร
แองจี้ณตอนนี้ก็เกี่ยวกับรัฐบาลอีกถูกต้องไหมฮะ
แน่นอนนายกนะครับโควิด สิบเก้า กลับมาอีกนะครับนี่คือเทรนด์ Twitter
ที่จริงแล้วก็มีอะไรอีกมากมายจริงๆนายกนะครับเรา

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำกรณีทหารอียิปต์
ติดโควิดสิบเก้าหนีเที่ยวกรณีทูตซูดานนะฮะว่านายกเสียใจผมเสียใจ
และเป็นปัญหาที่ไม่น่าไม่ได้คาดคิดโดยให้ทางสบคนะครับไปทบทวนทุกอย่าง
เพราะมันมีผลกระทบในความเชื่อมั่นกับประชาชนอย่างมาก
นายกกล่าวอีกครับว่าเรื่องล็อกดาวน์วันนี้สิ่งที่เรากลัวกันที่สุด
คือจะกลับมาล็อกดาวน์อีก เพราะว่าถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บอืมใช่
โดยเฉพาะวันนี้คุณอนุทินเขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาเนี่ยอาจจะ
ถ้าสมมุติมันเกิดการแพร่ระบาดจริงเราอาจจะล็อกดาวน์กันเร็วขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว
คนบอกว่าตายแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยฉันยังลืมอ้าปากไม่ได้เลย

นายกพูดถึงเรื่องการล็อกดาวน์ว่าการห้ามต่างประเทศเข้ามา
รัฐบาลมีการติดตามอยู่เพราะเกี่ยวข้องกับหลายคน
วันนี้ได้สั่งการให้เข้มงวดในทุกพื้นที่
ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวได้บอกกระทรวงการท่องเที่ยวไปแล้วว่า
ให้เตรียมการเอาไว้ก่อนแต่ยังไม่ผ่อนนะตรงนี้นะฮะ
และยังต้องหามาตรการเข้มข้นในจุดที่อ่อนไหว
เราต้องทบทวนมาตรการต่างให้เข้มข้น
แล้วก็จะมีการหารือกับประธานาธิบดีนะฮะแห่งสหรัฐประชาชนจีน
เรื่องมาตรการร่วมกันป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
แต่วันนี้หลายคนไปจับตามองเรื่องอะไร
ว่าเฮ้ยวันนี้มีเอฟเฟคกันเยอะเหมือนกัน

เขาเพิ่งเปิดเทอมเองคนก็กลัวอีก
ที่ระยอง แน่สิบโรงเรียน ระยอง
เทพสอง ใช่ เปิดเรียนนะแม่ หนึ่งกรกฎาใช่ไหมคะ ครับ
แน่นอนโรงเรียน

คุณดูนะฮะทั้งหมดนี่ที่ระยองระยองยังเปิดอยู่ปิดอยู่
เพราะว่าระยองต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
ระยองเนี่ยไปกันจริงเขาไปเดินห้างกันจริง

เขาไปพักโรงแรมซึ่งมีพนักงานโรงแรมด้วยอีก

กรุงเทพตัดมาอย่างนี้ฮะ
กรุงเทพตัดมาอย่างนี้กรุงเทพเนี่ยสายน้ำพึ่ง
สายน้ำพึ่งนี่คืออยู่ติดกับคอนโดเขา

ส่วนในขณะเดียวกันสามเสน

วันนี้คุณหนุ่มกัญชัยบอกมดดำเดี๋ยวเธอจะไปพูดโง่เซอ
เซอร์เดี๋ยวฉันเตรียมข้อมูลมาให้เธอก่อนพูดนะ
เขามีข้อมูลมาให้แล้วเนี่ย

เขาก็เลยเตรียมข้อมูลมาให้กัญชัยกำเนิดพลอย
สามเสนคำถามว่ามันอยู่ไกลจากสุขุมวิท

มีเด็กมสองสองคนของสามเสนเนี่ย นะฮะ ค่ะ

คือเอาง่ายเด็กสองคนไปพักโรงแรม
เดียวกับ ทหารอียิปต์นะฮะ ที่มี

ยังมาโรงเรียนอยู่

ไม่ได้กักตัวคืออะตอนนั้นมันยังข่าวไม่ออกข่าวมันเพิ่งออกเมื่อวานนี้ถูกต้องไหมฮะ ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อโรงแรมเด็กก็ยัง เขายังไม่ได้เปิดเผยชื่อโรงแรม
เด็กก็ยังมาโรงเรียนอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของโรงเรียนสามแสน
เด็กไปที่เดียวไปโรงแรมเดียวกับทหารอียิปต์มา
ก็เลยวันนี้โรงเรียนบอกว่าโอเคปิด

แล้วมีถึงสายน้ำผึ้งไหมอยู่ซอยยี่สิบสองอะ สายน้ำผึ้งอยู่ สายน้ำผึ้
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีปิดไปนี่ใช่ไหมพี่

หกสุขุมวิทก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันเลย

ก็ซอยยี่สิบหกอะค่ะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าไปตรงแถวแถว
ยี่สิบหกนี้เลยไปแล้ว เลย เขตแล้ว เอา ง่าย
คือโรงเรียนสายน้ำพึ่ง
นะครับเอาจริงแล้วปิดสถานการศึกษา

สถานการณ์ล่าสุดเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเนี่ย
โควิดก็คือเอาง่ายทูตนั่นแหละครอบครัวทูตนั่นแหละ

แล้วก็เดินตามข่าวเขาบอกเดินทางไปหลายสถานที่

ตอนแรกว่าเข้าไปหลายสถานที่

ในการนี้ทางโรงเรียนสายน้ำพึ่งเนี่ย

ข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา
จึงขอประกาศปิดสถานศึกษา

ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดกรกฎาคม

เรียนผ่านระบบออนไลน์แค่นั้นเอง

ออกมาหมายถึงว่าบอกแบบลูกบ้านทุกคนที่อยู่ในคอนโด

ว่ามีเหตุกรณีที่มีคนติดโควิดสิบเก้า

ผู้พักอาศัยจะต้องมีการจัดการระบบยังไงบ้าง

เขาก็มีการอธิบายตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาแล้วสำหรับ

ซึ่งทางห้างเนี่ยก็จะเริ่มปิดวันนี้

ห้างจะไปเปิดอีกทีเนี่ยที่ระยองที่ระยองเนี่ยนะฮะ

แล้วก็แล้วทุกวันเนี่ยจะมีการทำความสะอาด

แล้วก็จะมีพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยการคัดกรอง

ยืนยันว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ย

ปรากฏกลุ่มแรกเนี่ยสิบสามคน

ปรากฏสองคนนั้นเป็นผู้ติดเชื้อโควิด
คนตรงนั้นไม่ได้ติดเชื้อโควิด

อันนี้คนที่ทำมา
หากินบริเวณที่ห้างสรรพสินค้าดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

ธนาคารเสื้อผ้าผู้ชาย
แต่เขาบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้สัมผัสบันไดเลื่อนไม่ได้เข้าร้านค้าร้านอาหารไม่ได้ซื้อของใดๆออกไปและทุกคนเนี่ยทั้งหมดความปลอดภัยอย่างคือ เขา ใส่หน้ากาก อนามัยกันหมดเลยใส่ แมส
เพราะว่าห้างเนี่ยค่อนข้างจะ วินาทีเดียวคือห้าง
ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยวฮะอันนี้คือห้างห้างที่เกิดขึ้นครับนะฮะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก่อนที่เราเข้าเนี่ยแม่ค้านะครับแม่ค้าแม่ค้าเขาเล่านาทีว่าเออ
วันที่ทหารอียิปต์เดินห้างเนี่ยพอรู้ข่าวก็รีบมาตรวจสอบว่าเขา
ก็อย่างที่บอกกันความล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าบริเวณห้างมีรถตรวจเชื้อเนี่ยมา
มาเป็น รถติดรถนะฮะตรวจโรคติดเชื้อ
ชีวนิรภัยพระราชทานสองคันที่พระองค์ท่านพระราชทานมาให้

ไปอยู่ด้านหน้าเพื่อให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย

คุณแม่แต่เข้าใจแต่ตอนนี้คือเรียกว่าไงคะ
ที่เป็นประชาชนเนี่ยความมั่นใจของเราคือยังไง
แม่คือวันนี้ทุกคนก็ ที่กำลังร้อนแรงกันเนี่ย ยังไม่บอกอะไร
ที่มีประกาศออกมาไงจากสวบค.
วันนี้เขาก็บอกแล้วว่ามาตรการต่างในเรื่องของทูตเอง

ที่ว่าจากนี้ไปต้องผ่านอะไรหมดเนี่ย

ในประเทศก็อาจจะทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำมา

เราไม่รู้ว่าจะมีปล่อยใครเข้ามาอีก

นอกบ้านคนมาเสิร์ฟอาหารเราก็ไม่ใส่แล้ว

วันนี้เป็นประเด็นที่คนไทยค่อนข้างจะแบบว่า

เช่นเขามีข่าวว่า

นะฮะที่เป็นลูกของทูต ซูดานเนี่ย
รู้ผลติดโควิดตั้งแต่สนามบินแล้วนะ

ไม่รู้เขาบอกว่าเขารู้ตั้งเขาเขารู้ผลติดโควิดตั้งแต่สนามบินแล้วนะ ใช้เวลา

เหมือนเขาบอกว่าตอนก่อนที่จะขึ้นเครื่องบิน
ต้องมีการตรวจจากสนามบินต้นทางก่อนแล้ว

ก็มีการตรวจอีกหนึ่งรอบแล้วพบ
สำหรับเด็กผู้หญิงผู้ติดเชื้อรายดังกล่าวเนี่ยเดิน
เข้ามาในประเทศไทยทางสนามบินสุวรรณภูมิ
จะเล่าลองเราเราฟังไทม์ไลน์กันดูนะฮะ

ตีห้าของสิบกรกฎาคมนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งในจุดคัดกรองของสนามบินเนี่ย
สามารถตรวจพบเชื้อจากตัวผู้ป่วยได้เลย

ถูกต้องนะครับจากนั้น
ก็รู้อยู่แล้วว่าแบบว่าเหมือนมีไข่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า

ครอบครัวก็ยังยืนยันว่าจะพากลับไปยังคอนโด
จากนั้นก็เลยเรียกรถพยาบาลมารับตัว

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคนจะบอกว่า
ไปอยู่บำรุงราชบำรุงราชก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มี

แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเด็ก

เขาบอกมาตรการกักตัวผู้ป่วยนั้นน่ะ
เป็นขั้นตอนของทางสถานทูตฮะ

แม้เราไปประเทศเขาเนี่ยถ้าสมมติคุณเป็นเป็นทูตคือคนมา

แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเอกสิทธิ์ทางการทูตตรงเนี้ย

วันนี้สถานทูตเขาบอกว่าเขาจัด
จะจัดสถานที่ไว้ให้เนี่ยอืม

ของประเทศนั้นจะนำตัวบุคคลไปพักที่ไหน
หลังจากพบติดเชื้อที่สนามบินแล้ว
โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยฮะ
ซึ่งเป็นรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยไปทำการตรวจเชื้อโควิด
ลูกบ้านในคอนโดผู้ที่มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เขาพักอยู่ครอบครัวทั้งหมดห้าคน
ไม่มีการเดินทางออกไปอย่างที่ข่าวออก
อย่างเมื่อกี้พี่เหมียวเขาสรุปไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่กัน

คือไม่ได้ไปที่สถานี รถไฟฟ้าอะไรขนาดนั้นคืออย่างนี้
ใช่แต่หมายถึงว่าในกรณีนี้คือเข้ามาอ่าว
เขาก็เลือกที่จะมากักตัวอยู่ที่คอนโดนี้เหรอ
มันก็จะมีคนถามคำถามนี้ว่าที่นี่เป็นที่ที่สำหรับกักตัว
เพราะมันดันมีคนอื่นอยู่ด้วย
แล้วทำไมถึงแหกออกมาได้คำถามมันมีเยอะมาก
จากคนหลายคนที่แบบเป็นคนไทยด้วยกัน

ทูตเข้ามาแล้วยังไงทำไมถึงต้องไม่กักตัวล่ะ
แม้กระทั่งทหารอียิปต์เข้ามาแล้วทำไมถึงต้องไม่กักตัว

คนก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพยายามทำกันมาสามเดือน
ที่ผ่านมามันกลายเป็นมันไม่เป็นผล

ปล่อยคนข้างนอกที่เป็นต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยอีก
ในขณะเดียวกันถ้าวันนี้เราดูแถลงข่าวของสบค.
สบคเนี่ยนายแพทย์ทวีสินเขาตอบคำถามชัดนะว่า
คนระยองนี่แบบบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเพิ่ง
จะแบบมีลูกค้าไปเยอะช่วงที่เดือนสองเดือนนี้ดูดิ
ตอบว่า แล้ว ใช่ จริงแล้วก็ต้องตามคนนะฮะแล้วก็
แล้วก็ต้องเร่งตามคนเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง คน
อยู่รอบพ่อทหารคนนี้ถูก
คือเขาบอกว่าตอบคำถามเลยหลังจากพบเคสสถานอียิปต์
เนี่ยนะฮะวันนี้เขามีการแถลงข่าว

เขาเปิดเผยในการแถลงข่าวสถานการณ์โควิด
อันนี้คือคำถามหนึ่งเขาบอกอย่างนี้

ประกอบกับการสอบสวนโควิดครอบคลุมผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ร่วมคณะนะฮะ

แล้วก็คำถามที่บอกว่าณวันนี้เขาจะขอความร่วมมือดีกว่า
ขอความร่วมมือให้กักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วัน
ผู้ที่อยู่ในวันและเวลาดังกล่าว

ก็คือเพื่อส่วนรวมอะนึกออกไหมฮะนะครับ
ทั้งหมดห้างแหลมทองเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
มีคนสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยสามร้อยเก้าสิบสี่คน
อันนั้นคือวันที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับห้างแหลมทอง วันที่ เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เขามาถึงสิบ มาถึงสิบ เขามาถึงสิบ

กลับมาจากเฉิงตูแล้วใช่ไหม ในขณะเดียวกันสามร้อยเก้าสิบสี่คน
คือห้างแหลมทองมีคนที่สแกนไทยชนะ

สิบเอ็ด สิบใช่ไหม คนที่ไปเดินที่ห้าง สิบนะฮะ
ในขณะเดียวกันห้างเซ็นทรัล

ครับ มีคนจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คน

มีเจ็ดคนตรวจสอบยังไม่ได้
ผู้ที่อยู่ในวันและเวลาดังกล่าว
เบื้องต้นตอนนี้นะฮะมีระบบการแจ้งเตือนไปแล้วว่า
ให้คนที่อยู่ตรงพันกว่าคนตรงนั้น

และขอความร่วมมือว่าขอความร่วมมือจริงฮะ

เพื่อรับการตรวจคัดกรองเชื้อได้
ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะนำมาใช้
ให้กับหน่วยงานส่วนราชการได้พิจารณาต่อไป
ส่วนผู้ที่ไม่ได้อยู่ในเส้นทาง

ถ้าไม่ได้คุณคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ไปอยู่ในห้าง

การติดเชื้อของชาวอียิปต์รายนี้
ในสิบสี่วันหากมีการติดเชื้อของคนไทย

แต่ไม่ได้แต่หากไม่ได้รับความร่วมมือควบคุมไม่ได้
ก็จำเป็นจะต้องดำเนินมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมา
นะฮะแล้วก็ในนามของสบคปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
เรารับทราบและมองเห็นหลายเรื่องเป็นเรื่องใหม่

เมื่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเรียกร้องจะเยียวยาเนี่ย

จะไปขายอะไรจะไปทำมาหากินอะไร

ปกติก็ได้วันละสามร้อยห้าร้อยแล้ว

เขาบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคิดถึงการเยียวยา
เพราะการเยียวยาเนี่ยยังไม่มีที่พูดถึงฮะ
มีคนสงสัย เยอะมากเลยว่าทำไมทหารถึงเข้ามากันและ กันนะ
เข้ามาเข้ามาแล้วทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย

แต่ปัญหาก็คือว่าเข้ามามีกฎให้ทำ

ที่ยอมควักจมูกมีให้เห็นใช่ไหม
ทูตทหารอเมริกันแล้วก็กลับไปแล้วก็ไม่ได้ออกนอกเส้นทาง
เขาอยู่โรงแรม
แล้วก็อยู่ที่กินตรงนี้ตรงนี้อันนี้
แต่อันนี้เข้ามาปุ๊บออกเลย
ออกข้างนอกเลยคือไม่มีการ
คืออยู่ที่ตัวเขาหรือเปล่าคือเราก็ไม่สามารถจะไป

หรือไม่ก็อยู่ที่โรงแรมที่สุวรรณภูมิ

แต่นี่ลงอุตภาวอุตภาวมีมาตรการในการ

เบื้องต้นน่าจะเจอคนติดโควิดเพิ่มอีก
มีคนไทยสองร้อยคนนะเธอสองร้อยกว่าคน
คนไทยสองร้อยคนไม่นับไม่นับไม่นับลูกเรือ ลูกเรือ

ถ้าไม่ใส่หน้ากากแล้วก็ไอจามหรืออะไร
ในเครื่องบินที่ติดกันเยอะก็ในเครื่องบินตลอด
คือสิบสองคนเขาบอกว่าตอนนี้อาจจะเจออีก
ว่าไปเจออีกสิบสองคนเนี่ยติดโควิดไฟล์เดียวกับลูกพูด
ก็แสดงว่าในช่วงสิบสี่วันนี้ก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังตัวกันมาก
เป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันก็จะอยู่ในในช่วงระยะเวลาสิบสี่วันนี้แหละ

ที่อัปเดตนะครับเพราะว่าตอนนี้คนก็กังวลว่าสมมติติดในเครื่องบินจะมีการ ออกออกมาสู่ประเทศเราไหมไง ต้องมีสิ
ตอนนี้ทุกคนกังวลเนี่ย ไม่มีไม่ได้แล้วสิตรงนี้ตามกันยับเลยนะพี่ว่า
หมายถึงว่าบนเครื่องบินใช่ไหมบนเครื่องบินเขามีมาตรการในการทำการฆ่าเชื้อโรคอย่างจริง
โอเคแล้วถ้าแบบว่าอย่างที่เราบอกว่าทูตเนี่ย
เอาจริงมันเป็นเอกสิทธิ์ มันเป็นเอกสิทธิ์ของ ใช่
ทุกประเทศสถานทูตเขตของเขาคือเท่ากับประเทศเขา
เหมือนสถานทูตไทยในต่างประเทศก็คือเขตประเทศไทย
อัปเดตล่าสุดแม่นี่ อั ปเดตล่าสุดนะฮะ
ติดปิดโรงเรียนแล้วค่ะ
สิบหก รายในระยอง
ปิดโรงเรียน ปิดปิด เขียนว่าติด ปิดนะ ได้ยินว่าติด

ถ้าติดนี่ ตอนนี้ต้องปิดก่อนตอนนี้ต้องปิดก่อน
ต้องปิดไปก่อนแล้วกันเพราะว่าในขณะเดียวกันเรายังต้อง
นั้นพวกเราพวกเรานะใส่หน้ากากไว้นะ
หลายที่กาดตกมากนะแม้แต่ในแวดวงพวกเรานะ

แล้วรถเมย์เดินทางรถเมย์ก็เห็นบางคนใส่ไว้ใต้จมูก ใช่
พี่เนี่ยทำงานพี่เห็นหรือว่าพี่ไปห้างเนี่ย

พี่ไปอ่านในคอมเมนต์ทุกคนจะเขียนว่าเราพยายามช่วยกันมาแล้วต้องเยอะแยะ

ไม่ยอมให้ตรวจก็ไม่ตรวจ

กลับเข้ามาจากเฉิงตูแล้วถึงได้ยอม

แต่กฎของเราเนี่ยทำให้คนนอกเนี่ย

สมมุติเอาพวกนี้จริงเราไปนั่งอ่านใน Twitter

มันจะแบบว่าเหมือนในที่สุดแล้ว

หมดทุกคนว่าพวกเราไม่อยากปัก อยาก ปิดกันนะ
ที่ผ่านมาเป็นยังไงอะ นี่
วันนี้ที่กองละครทุกคนพูดหมดเลย

ต้องต้องแบบใช้วิเคราะห์วิจารณ
ใช่เราเรื่องข่าวเราต้องแบบใจเย็นกันนิดนึง
อย่าเพิ่งรีบแบบเสพแล้วก็ด่า
เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆ ที่จริงความจริงตามแผนน่ะ เนอะ ดูหลายๆทาง
ที่เขาบอกว่าเดือนหน้าอาจจะปล่อยให้ทัวร์มา

ดูยังไม่ต้องทัวร์เลยแค่นี้ก็ หงิกแล้ว
อีกแล้วเพราะฉะนั้น การท่องเที่ยวของเราเราพูดกันตรงเลยนะ
ไม่มันทำให้เราเห็นว่าอ๋อเรามีกฎที่เหนียวแน่น
แล้วเราก็ทำตามกันมาแต่มีจุดนี้
ทำให้เรารู้อ่าอย่างน้อยในความ ในความเหนื่อยล้าของพวกเรา ซึ่ง

กลับไปมีคนติดหลักร้อยเหมือนเดิมอย่างนี้
ไม่ work สิไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ไงทุกคนรู้สึก ไม่ได้กลัว work from home คุณแม่เขาบอกว่าถ้าเกิดอีกรอบคือ work ก็ไม่มีให้ work home ก็ไม่มีให้อยู่แล้วค่ะ ไม่มี ไม่มี แล้ว
ไม่ได้ work from home คราวนี้ bye bye แล้ว คนแบบว่า ใช่ไหม
ไม่มีตังค์แล้วใช่ไหมเลยโอ้แองจี้
เอาจริงบางทีนะการใช้ชีวิตของเราทุกคนที่ผ่านมาในชีวิต
เคยมีความคิดไหมว่าเฮ้ยเราเราทำงานเราจะเก็บเงินเอาไว้
เพื่อสำรองใช้ได้นานที่สุดเท่าไหร่

เกินอะเธอเก็บไว้ได้กี่เดือนหรือเดือนชนเดือน
นิดหน่อยไหม มันพูดยากมากพี่มด
ที่เขาแบบ ทำสถิติออกมาว่า อ่าหาเดือนชนเดือนจริงๆ

แต่คือไม่ถึงแบบไม่ถึงหนึ่งหมื่นนี่คือเยอะมากเลย
เห็นป่ะพี่ เยอะมากอะแม่เป็นแบบหลักร้อย
ช่วยกันใหม่เราเห็นแล้วว่าสิ่งคนไทยจัดมือกันเหนียวแน่นเนี่ย
เราเรารอดจริงแต่ตอนนี้มันเกิดความไม่รอดในบางจุด
เราเห็นเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรเราก็ต้องแบบไปอุดกันตรงนั้น
คนออกมาบอกหมดว่ามันควรจะทำเหมือนกันหมดสิบสี่วัน

วันนี้คนไปดูจำน้องสดิ้งกันได้

คนไปมุ่งประเด็นไปที่พ่อแม่กันเยอะเหมือนกัน
จากกรณีของน้องชมพู่เสียชีวิตปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟเนี่ย
วันนี้ จุด จุดจุดห่างจากบ้านพักเนี่ยสองกิโลเมตรนะฮะ

หนุ่มเขาเดินชั่วโมงครึ่งไปชั่วโมงครึ่งกลับ

วันนี้เขาบอกคดีนี้ทำไมมันยาวนาน
ยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายเลย

เป็นคนในครอบครัวกันเอง
ลุงพลก็บอกว่าพ่อแม่นั่นแหละน่าสงสัย
ในขณะเดียวกันพ่อแม่บอกลุงพลนั่นแหละน่าสงสัย
คนไปดูถึงสดิ้งด้วยซ้ำไปว่าสดิ้ง
สดิ้งน่าจะรู้บอกนอนหลับทำไมไม่นอนหลับอะ
แม่บอกไม่หลับไง เราไม่หลับกันอยู่แล้วในขณะเดียวกัน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวิตรีนะฮะพร้อมด้วยนายอนามัยวงศรีชาเนี่ย
พ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยได้นั่งอยู่หน้าบ้าน
ตอนนี้พ่อแม่เครียดเครียดโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวใดๆแล้ว
ทั้งนี้ภายในบ้านของน้องชมพู่เนี่ยได้มีการติดกล้องวงจรปิด
ต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วฮะ ต้องติดกล้องวงจรปิดใหม่สี่ตัวรอบบ้าน เพราะ
แล้วก็ต้องมีจอมอนิเตอร์ด้วยต้องเก็บทั้งภาพเก็บทั้งเสียงตั้งอยู่กลางบ้านเลย
นางสาวตีเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้มีการติดกล้องวงจรปิดสี่ตัวรอบบ้าน
ที่สามารถเก็บทั้งภาพและเสียงนะฮะทั้งภาพและเสียงเลย
ตนก็รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะที่ติดกล้องวงจรปิดเนี่ย
เพื่อความปลอดภัยของน้องสดิ้ง
เพราะอะไรมันจะเป็นรูปของรูปคดี
ไงน้องสดิ้งเนี่ยอาจจะไปพบกับคนร้ายเป็นคนสุดท้ายก็ได้
เขาว่า แต่มาติดตอนนี้เพิ่งมาติดแล้วจะยังไงอะ
น้องสดิ้ง อาจจะพบกับ คนร้ายเป็นคนสุดท้ายก็ได้ จะไปเจอยังไง
นี่สร้างบ้านใหม่เหรอ ฮะ นะฮะ
เพื่อป้องกันชาวบ้านแล้วก็หมอดู
ที่มักจะมาขอนอนที่บ้านด้วย
ลุงพลนะฮะกล่าวว่ายังไงบ้าง
หากตัวเองเนี่ยพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
จะย้ายออกจากหมู่บ้านแล้ว ไม่เอาละเบื่อ
จะออกจากบ้านกกอกแล้วไปอยู่ที่ที่สบายใจแล้ว
หมายคืออยากไปคือบ้านเกิดแต่ก็ต้องถามป้าแตนก่อน
เพราะก่อนหน้านี้ลูกก็มาถามลูกก็ไม่อยากย้าย
ทุกวันนี้ยังสร้างไม่เสร็จฝาบ้านยังไม่มี
แม้จะจนไม่มีเหมือนครอบครัวอื่นแต่ก็นอนกอดลูกทุกคืน
ทั้งนี้นะฮะมีชาวบ้านที่ขับรถมาจากที่อื่นเนี่ย
บังเอิญเจอลุงพลก็ขอให้ตามไปที่บ้านของตัวเอง
ซึ่งเป็นร่างทรงพญานาคอีกแล้ว
วันนี้มีร่างทรงพญานาคมาอีกแล้วนะฮะ
มาแล้วฮะวันนี้เดี๋ยวดูติดตามติดตามไทยรัฐนิวโชว์ของเรา
วันนี้มีมาใหม่แล้วนะฮะร่างทรงพญานาค
เขาบอกมุกดาหารเนี่ยพญานาคดุเหลือเกิน
วันนี้ก็แบบมีชาวบ้านเนี่ยขับรถมาจากที่อื่น
บังเอิญเจอลุงพลเดินอยู่บอกนี่ไปไปไป
หน่อยนี่บ้านลุงพลถูกอันนี้บ้านลุงพล

พร้อมยืนยันว่าวันที่ลุงพลไปไหว้ที่คำชโนธ
ลมเงียบเนี่ยพอลุงพลยกบายสีอธิษฐาน

หู ลมมันพัดแรงจริง

เพราะว่าลุงพลเนี่ยมีเชื้อสายพญานาค

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
รู้ถึงแรงอธิษฐานของลุง

จากนี้ก็จะเจอแต่สิ่งดีที่เกิดขึ้นแล้วล่ะเขาว่า
ใกล้จะวันที่สิบหกอะ

แล้ววันนี้อีกสองวันเองพี่
ชาวระยองฮะวันนี้ทวิตเตอร์มากันได้นะฮะ

เป็นกำลังใจส่งไปให้ชาวระยองด้วยนะ เมื่อกี้แบบ
ถามจริงเสาร์ที่นี่มีคนกล้าเดินทางไหม?

เออปลายเดือนใช่ไหมเตรียมจะเที่ยวตอนนี้ยอด
จองหัวหงหัวหินเขาร้อยเปอร์เซ็นต์หมดใช่ไหม

บางอันบอกว่าโรงเรียนเพิ่งจะได้เปิดอืมดูสิขายของ วันนี้วันที่สิบสี่หวยออกเมื่อไหร่ลอตเตอรี่
ออกเมื่อไหร่ อีกสองวัน อีกสองวัน สิบหก ใช่ ก็เนี่ย

บ้านน้องชมพู่มีคนเยอะกว่าวันนั้นแหละใกล้ออก วันนี้ไงร่างทรงพญานาคมา
สมมุติคุณแม่ไปบ้านน้องชมพู่

ถ้าเกิดโอ้โหคนเต็ม โอ้โหคุณแม่ทำยังไงอะ

เป็นแบบอุปทานหมู่กันไหว้กันอยู่ตรงนั้นคุณแม่ทำยังไง
เหรอ คนสอบปากคำเก้าร้อยกว่าคนอะ

ไม่แต่ละคนแบบทรง วันนี้ผู้วิเศษเยอะจังเลย
คนทรงเจ้าก็ไม่รู้ว่า

เสร็จเดินมาแล้วชี้หน้าด่าคุณแม่เธอน่ะคือ

ตบปากกันสิ ตบจริงเธอว่ามันเกิดอะไรเกิดตรงนี้ไม่ตาย

เออเออ แต่เนาะพวกนี้ต้องมีคนเข้ามาทักคุณแม่แน่นอนเลย
ชอบทักฉันกันจังเลย นี่จริงข่าวข่าวคุณเชียร์ที่คำพรเรื่องนาฬิกาเนี่ย

ค่อยมาเล่าให้ฟังนิด หน่อย มีราย ละเอียดค่ะ

อืม

ไปค่ะ

คืออย่างนี้มันเรื่องเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ไปบุกจับคุณโออนุรักษ์บันเทิงขจร
เขาเป็นเจ้าของร้านซื้อขายนาฬิกามือสอง

ง่ายโอ้นี่บอกชื่อเลยเห็นไหม
คือไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงคนที่เล่นนาฬิกาทุกคนจะต้องแบบรู้จัก

ก็มีการนำนาฬิการูที่ลูกค้านำมาซ่อม
แล้วบางคนเอามาฝากขายเอาไปขายต่อ
พอขายต่อได้เงินมาเสร็จปุ๊บไม่ยอมให้เงิน
กลายเป็นว่าตัวเองเก็บมาไม่ยอมจ่ายเงินให้ลูกค้าไง
โดยหนึ่งในผู้เสียหายคือคุณเชียร์ที่คำพร
คุณเชียร์เนี่ยมีนาฬิกาก็คือมีปาเต๊ะฟิลิปนะคะแล้วก็มีโลเล็กซ์
มูลค่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาท
อันนี้เขาเอาไปฝากขายเมื่อปลายปีที่แล้วไม่ได้เงิน
ก็คือสุดท้ายเชียร์ก็ไม่ได้เพราะว่าเชียร์ก็เล่าให้ฟังวันนั้นไปแล้วรอบหนึ่ง
ทีนี้เขาก็คือเขาทำการค้าขายนาฬิกามาก่อนที่จะมีเรื่องนี้มานานแล้ว
เอาง่ายคือ การขายนาฬิกามือสองกันแบบนี้บางทีมันต้องเป็นคนที่สนิทกัน
สนิทหน่อยแล้วก็ไว้ใจกันได้อะไรแบบนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาเขาบอก
รวมแล้วก็อย่างที่บอกไปประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาท
เขาก็พูดปัดไปเรื่อยพอไปถามว่าเอาพี่ขายได้แล้วยังไงล่ะ
อะไรอย่างนี้แกก็บอกว่ายังขายไม่ได้เลย
ก็ปัดพูดไปอย่างนี้อยู่เรื่อยจนกระทั่ง
เมื่อประมาณต้นปีเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกแล้ว
มันดูมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็เลยบอกว่างั้นเอางี้
ขอนาฬิกาคืนมาก่อน ถ้าบอกยัง ขายไม่ได้เอาคืนมา จริงมาใส่ ดีกว่า
แต่เขาไม่คืนแล้วก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่น
ลองถามคนรู้จักในวงการที่เขาค้าขายนาฬิกากับคนนี้
เหมือนกันว่าเฮ้ยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ปรากฏว่าหลายคนบอกเออฉันก็เจอเหมือนกัน

ก็พยายามแบบเขาพยายามมากจนสุดท้าย
เชียร์ก็คือแบบเอาง่ายทนไม่ได้แล้ว
งั้นฉันขออนุญาตไปแจ้งความกันแล้วกันขออนุญาตไปแจ้งความน้องบอกว่า

นาฬิกาพวกนี้มันขายง่ายขนาดนั้น ไม่ไม่ไม่ในกลุ่มที่เขาเล่นนาฬิกา

คนที่ซื้อไปก็อาจจะไม่ได้คิดไงพี่เพราะว่าเอา

บอกเลยว่าเจ้านี้คือเขาค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือเยอะแล้วก็ทำมานาน

อ่าดาราแฮชแท็กถึงอยู่หรือแบบ

เขาก็มีการประมูลอะไรกันแบบเยอะแยะ

บอกว่ามีผู้เสียหายเยอะมากนะคะรวมมูลค่าแล้วกว่าสิบล้านบาท
คือเขาก็เขาก็เอาเงินไปทำอะไรสักอย่างก็อยู่ในคดีของยักยอกทรัพย์นั่นแหละ
เขาก็มีเหตุที่เขาจะต้องเอาเงินไปใช้นั่นแหละจะเป็นเรื่องอะไรก็
อันนี้มันก็นะเรื่องของเขาอะนะ
อะเราไปต่อกันครับมีผู้สื่อข่าวรายงานมา
ที่นาของนาของนายสุธินเลพลอายุห้าสิบสี่ปีเอาบ้านเลขที่หน่อยนะฮะ
อยู่ที่บ้านคำมันปลาจังหวัดกาลสินฮะ
ซึ่งอยู่ระหว่างบ้านคำมันปลากับบ้านคำมโฮ
มีชาวบ้านสิบห้าคนกำลังมุงดูอยู่มุงดูอะไรกันอยู่
วัตถุชนิดหนึ่งฮะอยู่ใต้ต้นไม้ที่ยืนต้นบนเดินดินสูงไหน
ขอภาพมาเลยดีกว่านะครับซึ่งวัตถุดังกล่าวมันลักษณะเป็นก้อนสีขาว
ถูกฝังรวมอยู่กันอยู่ผิวดินนะคุณลึกจากผิวดินปกติประมาณเจ็ดสิบเซน
นี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ต่างเชื่อ
เป็นกระดูกของสัตว์โบราณอายุหลายต่อหลายหมื่นปีเนี่ย
หลายคนขาดไม่ได้คือดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยต่างแรกก็ต้องจุดขอขมาก่อน ดอกไม้
แล้วก็เดินวนอ้อมเนินดินเนี่ยบริเวณที่พบกระดูกดังกล่าวสามรอบ
เป็นการแบบขอคำมาราโทษเพื่อประกอบพิธีขอความเป็นสิริมงคล
ขอขมาเสร็จแล้วจะพลาดอะไรโชคลาภเราต้องมานะฮะ
ก็แน่นอนทำพิธีเพื่อขอความเป็นสิริมงคลแล้วก็โชคลาภตามความเชื่อ
นายภูมิพัฒน์เรือนแสนเนี่ยเปิดเผยว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็ระแวกใกล้เคียงเนี่ยเป็นพื้นที่ราบสูง
แต่มีน้ำธรรมชาติเนี่ยไหลผ่านเชื่อมไปถึงโนนวิเศษ
เป็นทางเดินของคนโบราณรวมถึงเป็นแหล่งหากินของสัตว์ในยุคโบราณ
แต่เคยขุดพบเศษซากนะฮะสิ่งของเครื่องใช้ของคนโบราณ
จะเป็นจำนวนมากซึ่งสันนิษฐานว่าในย่านเนี้ย
จะเป็นที่อยู่อาศัยของคนโบราณเรียกว่ามนุษย์แปดศอก
โบราณระดับนั้นเลยก่อนประวัติศาสตร์อะไรป่ะเนี่ย
ซึ่งเป็นสุสานฝังซากสัตว์ในยุคดึกดำบันนะฮะ
แต่ยังไม่มีการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
เจ้าของสถานที่ก็กล่าวว่าเดิมจุดที่พบเนี่ย

แล้วก็มีต้นนางหวานซึ่งเป็นต้นไม้โบราณในต้นนางหวานนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ต้นนางหวานเนี่ยเกือบศูนย์พันไปแล้วนะฮะ
สัปดาห์ก่อนก็ได้จ้างรถแบ็คโฮลมาขุด
เพื่อนำดินเนี่ยไปถมที่แล้วก็ปรับพื้นที่เป็นแปลงนา
วันนี้จึงได้นำเมล็ดข้าวเปลือกมาหวาน
จากนั้นก็เข้าไปนั่งพักใต้ร่มต้มใต้ร่มนางหวานนั่นแหละ
ก็สังเกตเห็นวัตถุสีขาวเป็นก้อนเป็นแผ่นเนี่ย
วางเรียงกันอยู่เป็นตับเลยก็รู้สึกแปลกใจ
จึงเอามือเนี่ยไปเกลี่ยดินออกที่ปกคลุมออก
แล้วก็ใช้ฝ่ามือเนี่ยรูปดูบางชิ้นเนี่ยผิวเรียบ
บางชิ้นก็ผิวขุขะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่

สันนิษฐานไปในทิศทางเดียวกันว่า
เป็นซากกระดูกสัตว์โบราณหรือในยุคดึกดำบันทั้งนี้นะครับ
ตนแล้วก็ภรรยาเนี่ยเคยมานอนเฝ้าสัตว์เลี้ยงแล้วก็ข้าวเนี่ย
บางคือภรรยาก็เห็นแสงประหลาดพุ่งขึ้นมา
นี่ไงทูบมาแสงประหลาดเนี่ยพุ่งขึ้นมา
เนินต้นนางหวานซึ่งไม่รู้เหมือนกันเป็นแสงอะไร
ก่อนที่จะมาพบเป็นกระดูกปริศนาในครั้งนี้เนี่ย
ยังดูไม่ออกนะกระดูกอะไร
ก็ไม่รู้แองจี้ก็ต้องไปกาลสินฉันอยู่กรุงเทพ
พี่ก็ต้องไปตามดู ก่อนวันที่สิบหกต้นตะเคียนต้องมา
แม้เธอแก๊สในแผ่นในดินก็ขึ้นมาได้

ทำไมต้องไปขึ้นตรงนั้นทำไมไม่ขึ้นตรงที่เป็นดินเปล่าล่ะ

ขึ้นแล้วมันเท่ แต่ก็ไม่แน่เธออย่างแบบว่า

ไม่เคยเจอเจอเหตุการณ์ธรรมชาติแล้วนะ

ไปนั่งเฝ้าไอ้ตรงสดือแม่น้ำโขงอยากเห็นเป็นบุญตาจังเลย
เจอวันบ้างไฟมันจะขึ้นเฉพาะจุดมันจะขึ้นพลพิสุทธิ์
ไปนั่งเฝ้าเที่ยงคืนบอกเช้ากลับแล้วฉันไม่รอดูแล้ว
มันมันนาน เกิน ไม่ขึ้นแต่ปรากฏว่ามันมาขึ้นไอ้ตรงแบบว่า สัก ลูก
ท้องนา สีส้มเหมือนกัน ตรงนา ท้องนา
เนี่ยเหมือนกันอาจารย์ลักษณ์เคยพูดอย่างนี้
บอกว่าอุตส่าห์พาคณะทัวร์มาดูตอนนั้นทัวร์ท่องเที่ยวไง

พอพูดออกไปปั๊บปักทูบปั๊บหันหลังโหมาเต็มแม่น้ำโขงเลย

เอาจริงอาจารย์รักเขาตกใจเขาเขียนไว้ในหนังสือเลย
เขาบอกว่าพอเป็นหง่อนแดงหง่อนเขียวเต็มเลย

มามาดูต้นตะเคียนที่จังหวัดเพชรบูรณ

มีข่าวลือว่าต้นตะเคียนตกน้ำมันคู่นึง
เกือบทำให้เจ้าของต้นตะเคียนป่วยเกือบตาย

เพราะว่าเขาต้องมีเป็นเจ้าของแล้วเขานำมาถวายวัด
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดที่สำนักส่งนะคะคุณ
ที่พระธาตุนครลมหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์
จากการสอบถามพระอุบลจันทศรีโร
เปิดเผยว่ามีโยมคนหนึ่งชื่อนางสาวบุญมาอายุห้าสิบหกแล้ว
นำต้นตะเคียนคู่มาถวายให้กับทางวัดโดยเล่าว่า
เจ้าของเดิมเขาจะตัดต้นตะเคียนทำบ้านแล้วเกิดป่วย

ก็บอกว่าเป็นเพราะต้นไม้จึงขายต่อให้หลาน
แล้วกันอยู่หลานป่วยอีก
เลยเอามาถวายวัดกับทางพระที่ทางบ้านเนี่ยศรัทธา
เมื่อนำต้นตะเคียนมาถึงทางวัดวัดก็รับเอาไว้

ทางวัดได้ตั้งชื่อต้นตะเคียนคู่นี้ว่า

ส่วนเลขเด็ดนะคะชาวบ้านนั่นนะคะ
นำแป้งมาถูเห็นเป็นเลข

นางสาวบุญมาเนี่ยเขาอายุห้าสิบหกอย่างที่บอกเนี่ยนะคะเป็น
คนที่นำต้นตะเคียนคู่มาถวายวัดเขาก็เล่าให้ฟังว่า

ทีแรกไม่รู้เป็นต้นตะเคียนนี่เป็นไม้เนื้อแข็ง
เวลาผ่านไปได้หนึ่งปีจะมาเลื่อยต้นนี้

แค่พูดว่าจะตัดแล้วนะป่วยเลย

อยู่สามเดือนก็ไม่หาย

อยากให้กุศลให้เอาต้นตะเคียนนี้ไปบริจาควัด

แถมยังตกน้ำมันอีกด้วยซึ่งมันแรงมาก

แต่ว่าไม่มีใครเอาไปสร้างนะพี่นะ
เพราะว่าอย่างนี้บางคนเจอปุ๊บแล้วป่วยบางคนเจอปุ๊บแล้วป่วย
ยอดฮิตของของเทวาอารักษ์ที่จะไปอยู่ในต้นนี้ ต้นอื่นก็ไม่อยู่อะ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่เราเห็นข่าวออกมากันมากมายทีเดียวนะคะ ใช่ครับ
ทัวร์ลงไฮโซไน โดนบูลลี่แบบเต็มเต็ม
เรื่องที่เขาไปงานไปงานคุณพ่อของคุณแต้ว แล้วเขาก็แค่ลงแค่นั้นแหละ แล้วเขา

เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองเรื่องของความรัก
สำหรับคุณแต้วนัทพรกับคุณประไน
ก็เป็นคนธรรมดา นะฮะคนจะทราบดีว่า

ส่งพ่อถึงดีที่สุดเนี่ยนะฮะภายในงานเนี่ยคุณนายหรือไฮโซไนคอยช่วยเหลือรับแขกที่มาในงาน
แล้วก็ได้ถ่ายภาพกับแต้วแล้วก็ครอบครัวพร้อมโพสต์ภาพดังกล่าวลงไอจีเนี่ย
แต่งานนี้ปรากฏว่าทัวร์ลง นะฮะไปคอมเมนต์ถล่มบูลลี่เรื่องหน้าตาเขาเป็นจำนวนมากเลยล่ะ

เปิดตัวให้โลกจำเปิดตัวงานศพคุณพ่อ

นั่นแหละบางทีเขาก็เหมือนในเพื่อนด้วยกัน
บางทีเขาก็อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ
แต่อย่างน้อยเขาก็ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ
งานแบบนี้เขาจะไปใช้การเปิดตัว

ก็เขาก็มีการเปิดข้อความของคุณแม่เป้ยปานวาด
นิงปณิตาบอกอย่าเอากูเข้าไปเกี่ยวข้องนะหนิงไม่เกี่ยวนะ

เมื่อวานหนิงโทรมาด่าฉันตอนเที่ยงคืนนะ

มดงานนี้ฉันไม่เกี่ยวงานอื่นกูไม่ปฏิเสธ

แม่งานนี้หนิงบอกหนิงไว้ก่อนนะ เพราะตอนแรก
พอข่าวที่ออกมาแต่วันแรกนะ
หนูก็เข้าใจว่าถ้าดีเขามีข้อที่ไม่ใช่พี่หนิงไง
ไม่ก็เดี๋ยวกลัวพี่หนิงออกมาตอบคำนักข่าวอีกก็เป็นพี่หนิงไง

กรณีอะไรเมียน้อยชอบโยนแล้วพี่หนิงสงสาร

ไม่ได้ไปเคลียร์อะไรให้ใครทั้งนั้น
คือเอาง่ายว่าทุกคนก็จับตามองอย่างหนักมาก
หลังจากที่มีข่าวเมาส์ออกมาว่านางร้ายลูกสองเนี่ย
จับได้อีกครั้งว่าสามียังไม่เลิกเจ้าชู้
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณเป้ยก็ได้ถ่ายรูปคู่กับทนายชื่อดัง
ทำให้กระแสยิ่งแรงกันเข้าไปอีก
เป็นข้อความแชทที่พูดคุยกับคุณแม่นะคะ

สุขกายสุขใจโชคดีมีทรัพย์
สุขภาพเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต

ก็จะตามมาด้วยดีตลอดเวลา

แต่พิตตี้ถูกพูดถึงเขา เขาเขาตอบโต้มา

จริงค่ะคุณแม่นิดนึง ไม่ไม่ไม่แล้วทำไมเขาถึงไปฟ้องฟ้องในกรณีเรื่อง

ก็เมื่อวานที่เขาตอบกลับมาไงไม่ได้อ่านกันเหรอ อืมอะไรหนูไม่
ไปหาเรื่องอื่นเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังประวัติรัฐเล่าไปก่อน
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เล่าก่อนเพราะว่าหนูไม่ได้อ่านเรื่องนี้
หามาเดี๋ยวต่อนะ อาจจะต้องหาข้อ
คุณแม่ก็แค่เล่าเรื่องที่ตัวเองศึกษามาแล้ว

ร้องเพลงที่คุณคนรุ่นดิฉันเท่านั้นที่จะรู้จัก

เออ สารวัน เปียลง สารวัน ลำวงเพลิน

เตียลงโอ้เตียลงสารวัน สารวันเตีย
ตบมือตบมือตบมือสารวันตบมือเตี๋ยลงเตี๋ย ลงเตี๋ยลง เตี๋ยลงสารวันเตี๋ยลงเตี๋ยลงเตี๋ยลงเตี๋ยลงโอ้เตี๋ยลงสารวันเตี๋ย ลง โอ้บอยแบนโอ้ โอ้โอ้โอ้ มือตบมือ ตบมือสารวันลุกขึ้น อ่า นี่โจอี้บอยมาทำ โถ โถโถแล้วดูเต้นดิดู แล้วนางก็เต้นด้วย
นี่ไง เมื่อวัน เอามา

เขาก็บอกอย่างนี้ ที่ตอน แรกอะ นะ ตอนแรกเนี่ยพ ต ตี้ เขาก็ออกมาพูดไง ทำไมข้อความยาวจังคะพี่ โอ้โ ห ใช้เวิ ลาหานิด นึง
ว่าเขาออกมาพูดว่าที่ตอนแบบว่าตอนที่เจ๊มอยไปบอกว่าเออพิตตี้แต่งตัวเลียนแบบเป้ย
นางก็ออกมาพูดเลยอ๋อขอโทษค่ะหนูเรียนแต่งตัวเลียนแบบชมพู่ค่ะไม่ได้แต่งตัวเลียนแบบเป้ยว่ะ
พิตตี้เจ็บไหมล่ะ พิตตี้เจ็บไหมล่ะนางก็ตอบมาเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ
พิตตี้และผองเพื่อนเขาบอกพยายามแขวะนางร้ายตลอดเวลาพิตตี้และผองเพื่อนพยายามแขวะ
แขวะเสร็จแล้วให้เพื่อนนางเนี่ยมาคอมเมนต์แล้วนางก็ลบนะฮะเพื่อนกลุ่มนางรู้หมดนะเรื่องนี้
แต่ตอนนี้เป็นข่าวครั้งนั้นถึงผัวนางร้ายจะออกมาปฏิเสธแต่ความจริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนแอบคบกันอยู่ตลอดเวลา
เพื่อนรู้ผัวรู้แต่นางร้ายก็รู้ตะหิดตะหิดนะสุดท้ายเนี่ยเซนส์ของผู้หญิงมันแรงก็เลยไปจับได้นะครับ
ในเวลาต่อมาฝั่งพิตตี้เนี่ยที่โดนโยง เอาพิต ตี้ที่โดนโยงว่าเป็นคู่กรณีดังกล่าวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้อืม อืม
หลักฐานไม่มีไม่กล้าพูดนะคะ ลองไปถามเพื่อนของนางร้ายสร้างภาพเก่งที่เป็นนางร้ายแถมโรคจิตสิคะ
นึกออกป่ะเนี่ยเพราะพิตตี้ก็บอกหลักฐานไม่มีไม่กล้าพูดนะคะ

สร้างภาพเก่งแสดงว่าเป็นแบบทำละครใช่ไหมครับ
ถามสิเก่งกันนักอะโดนข้อหาอะไรกันไปแล้วบ้าง
อันนี้คือใครถาม

ที่โดนโยงเป็นคู่กรณีดังกล่าก็ออกมาโพสต์ข้อความ

ซึ่งเจ้าตัวเจ้าตัวก็ตอบไม่ได้ของขึ้น
แค่ไม่อยากอยู่เฉยให้คนมันมาด่า
ไม่ผิดจะไม่ยอมอีก
ถ้าไม่ติดข้อกฎหมายและยังบอกด้วยว่า
แต่ก็นะดาราก็คงจะตอบแบบดารา
แฮชแท็กปลอมแหละกูดูออกว่ะ
มา คุณแม่คุณตา แองจี้แองจี้เสแสร้งอะลูก
รุนแรงกับจิตใจแอนจี้เหลือเกิน
ใครมาเดินด่าหนูแบบนี้หนูคงแบบนอนสมน้ำตา

เธอไม่เอาบทตอบโต้เนี่ยฉันเป็นคนที่อ่านข่าวอย่างนี้
อัปเดตอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนพี่หนุ่มเคยบอกว่าคนที่
ดูทุกคืนก่อนนางนอนนางเขียนสคริปต์ไปนางก็นั่งดูข่าวใส่ไข่ไป
โอเคนั่นแหละที่จริงเรามีอะไรกันอีกนี่เยอะเขาบอกว่าพิตตี้เขาออกมาตอบโต้แล้วเหมือนกัน
พริกร้อยเม็ดนี่ก็ยังสู้ไม่ได้นะคะเนี่ยแซ่บมาก นะ
กลายเป็นแบบสาวมาฉากกันเองเหรอ จริง
วันนี้คุณหนุ่มไม่อยู่นะคะเราจะเสนอข่าวมายูโตขึ้นมายูอยากเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
เขาบอกแล้วใช่ไหม เราลองมาฟังซิว่าอาชีพอะไรค่ะ ใช่
เชิญค่ะคุณมดอยากตั้ง อยากตั้งกล้องจริงๆตอนคุณแม่พักเบรกเนี่ยได้ไปสิบข่าวแล้วนะ มาอยู่
แม่แอบถ่ายบ้างไหมเนี่ย ใช่ฉันกลัวมากนี่อันตรายสุดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณแม่หนูไปแอบถ่ายคุณแม่ได้ยัง ไงล่ะ น้องมันมัน มัน มาก อยาก จัดแบบว่า exclusive อะแฟนคลับของเราที่สมมติปีปีที่เจ็ดปีที่แปดเงี้ยให้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย ขึ้น ขึ้นศาลกันหมดเลยนะสามคน โดนโดน รวบนั่งอยู่ด้วยอย่างน้อยเป็นพยาน
นั่งฟังเราจัดรายการ นั่งฟังเราจัดรายการสด โอ้กลับออกไปนี่คือเป็นคอลัมนิสต์นะคอลัมนิสต์บันเทิงเลยนะ ทำไมอะ ทำไมเราจะทำอย่างนั้น
มายูโตแล้วเนาะวันนี้นะ ฮะล่าสุดแม่เมย์เขาได้เผยคลิปน่ารักน่ารักของลูกเขาเนี่ ยนะครับว่าลูกสาวเนี่ยได้การบ้านแต่เดี๋ยวนี้ลูกสาวโทรตามพ่อแล้วจริงๆนะ ป้าอยู่ไหนอะไรอย่าง เงี้ย เออเนาะ ว่า ได้การอืม อะ เหรอ เริ่มเริ่ม โตแล้ว อะจ๊ะ เม สวย

เราตอนโตไปเราจะเป็นนักอะไรคะ แล้วมาอยู่อยากเป็นนักอะไรคะ หนูอยากเป็นนัก
แล้วก็ เป็น ใช่แล้วก็เป็นนักเอิม เออ นักวิทยาสืบ สวยเนอะยิ่ง
สวย สวยแต่เด็กเลย ก็เป็น แม่ก็สวยพ่อก็หน้าตลอดเลย แต่ก็เป็นนัก พี่เมย์ พี่เมย์เป็นคนผิวดีมาก ผิวแม่ไง หนุ่มเขาก็ดี ดีนะอนาคตดีเพราะว่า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

คงติดตามสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็เรื่องของน้องชมพู่เป็นยังไงกันต่อ
ไปกันก่อนนะครับวันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ